สบายนะคะขอตามรอยพรมลิขิตไป

ตามบุกไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ

งานนี้เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงที่แบบว่า
พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะใส่สบายสีฟ้าขอไปปะทะขอไปป้ากับแม่แก้วนิดนึง
เอาหวีให้นิดนึง น้องซี นพ่อ เมฆ อยู่ เป็น ชนะเออ
จากต้องทำตัวแบบว่าแฝงเข้าไปนิดนึง
แล้วเขาแต่งเหมือนในละครเป๊ะเลยคุณผู้ชมนะคะ
แถมยังมีช็อตเด็ดนะคะพ่อมิ่งกับแม่แก้วเที่ยวพาราสี

คุณไปอยู่ทำไมตรงนั้นให้เขาจีบกันสิ

โดยครั้งนี้นะคะทั้งคู่ก็พาทัวร์ไปเลยค่ะ
พาไปทัวร์สามสถานที่ด้วยกัน

ที่แรกนะคะเป็นวัดที่เมืองสองแควนะคะ
ซึ่งเป็นซีนนะคะที่แม่พุทธตานเนี่ยเดินทางมากราบไหว้
คือในละครยังไม่มีเราได้ดูก่อนเลยนะ
หลังจากนั้นนะคะก็ไปกันที่ตลาดน้ำค่ะ
ตลาดน้ำคือในละครเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่แบบเขาถ่ายทำเยอะมาก

แล้วคุณผู้ชมคะให้ดูความแรงของลมเนี่ยค่ะ
หน้าม้าหน้าใจของอเจ้าแจ๊กรีนแตกไม่หยุด
แตกกระเจิงแตกจนกระทั่งแบบต้องเอาโลมวนแล้ว
คุณผู้ชมแม่แก้วนะคะหันมาเห็นตกใจเลยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรหนึ่งตัวช่วยได้ดีมาก

เออพกเอาไปด้วยนะคะ
ปิดท้ายทริปนี้นะคะพ่อมิ่งไต้ฝุ่นค่ะ
พาไปชมพระที่นั่งสรรเพชรค่ะเป็นแบบจำลองนะคะ
ซึ่งมีสาราที่ขุนหลวงท้ายสระคือคุณเกรินทรในเรื่องเนี่ย
ใช้ว่าความต่างคือเปิดมาในละครเราก็จะเห็น
เนี่ยอันนี้คือสร้างใหม่เลยเห็นไหมเปรียบเทียบให้ดู

กระแสนิยมไทยก็กลับมาฟีเวอร์อีกครั้ง
ฉันไปเมืองโบราณนะโอ้โหดูดิรถทัวร์
คือแบบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะมากนะคะ

จริงมาถ่ายรูปเยอะมากจริงนะคะ

ดิฉันตามมาทั้งวันเหงื่อก็แตกไหลแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ
ขอคว้าตัวพ่อมิ่งกับแม่แก้วมาสัมภาษณ์เปิดใจหน่อยค่ะ
พ่อมิ่งไต้ฝุ่นเนี่ยเห็นสีผมก็เปลี่ยนไปไหมคะ
เพิ่งกลับมาจากไปเรียนภาษาที่อังกฤษ

โดยพ่อมิ่งกับแม่แก้วขอบคุณกระแสตอบรับที่หลายคนชื่นชอบ

แล้วก็ให้ฝากติดตามละครยาวไปจนจบ
เขาบอกว่าไม่ยืดแล้วพี่ดูได้เลยนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
เอาล่ะค่ะเห็นเขารักกันมากใช่ไหม
เห็นเข้าไปพิธีจองเปลียงใช่ไหม
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะต้องแบบ
ต้องเตะ คุณผู้ชมคะมาฟังพร้อมกันว่าแม่สบายฟ้าเนี่ยค่ะ
จะเอาชนะใจมหาดเล็กได้หรือเปล่า
ถวายตัวแล้วนะเขาจะรับไหมเนี่ย

สู้แล้วล่ะฟังเสียงสักเล็กน้อยจ้า
ทราบว่าพ่อมิ่งเนี่ยแบบลัดฟ้ามาจากลอนดอนเลยเหรอคะ โอ้โห ดูด้วย สีผมซะก่อนกลับมา

ท้ายสายันมหาดเล็กโดน

ลอยทุกข์ลอยโศกโศกยังไม่ไปไหน

วันนี้ละค่ะวันลอยกระท ง อืม ค่ะ ใช ไป่ เมืองโบราณมาเนาะ ยังไม่